เขาพาไปจัดเลี้ยงกันที่ร้านร้านหนึ่งแหมก่อนกลับถ่ายภาพหมู่ซะหน่อย

กว่าคนไปอยู่บนที่เขายกชั้นลอยขึ้นมาเป็นชานนะคุณผู้ชม
แต่มันเป็นชั้นลอยที่แบบว่าเป็นโครงสร้างไม่ได้แบบแข็งแรงอะไรเท่าไหร่นัก
สุดท้ายตุ้มลงมา
พื้นถล่มเลยเหรอ ถูกต้องพนักงานตกลงมาแบบนี้
บาดเจ็บนอนแบบนี้กันโอ้โหสะบักสะบอมอะคุณ
ไม้เม้ยเละ ใช่คือต้องบอกว่ามันเป็นโครงสร้างที่ใช้แบบเหล็กอะ
เป็นการแบบเอาไว้เป็นชั้นลอยแล้วก็มีแผ่นอะไรอย่างนี้
วางอีกทีนึงเออมันไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่นักไง
แล้วคนไปยืนอยู่กว่าห้าสิบคน
ค่ะ น้ำหนักไม่ไหวเนอะ โอ้นั่นน่ะสิแล้วดูสิเนี่ยบาดเจ็บ
มีคนผู้สูงอายุด้วยนะนะครับเนี่ยร่วงลงมาใต้ถุนร้านอาหาร
แล้วเศษประหลักหักพังเอ่ยยิบซ่ำเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ทับถมลงมา
แผ่นซีเมนเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะสุดท้ายต้องตามกู้ชีพกู้ภัย
มาช่วยประถมพยาบาลรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เสร็จแล้วคนเจ็บทั้งหมดสิบสามราย
ตกสูงเหมือนกันนะเนี่ย ยกสูงอ๋อ สูง
คือเขามีการทำยกสูงขึ้นไปให้เห็นวิวทิวทัศน์อะไรแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานครับ
ร้านอาหารนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลป่าแมทนะฮะอำเภอเมืองที่แพร่ครับ
ลักษณะคือเขาเป็นบ้านไม้ยกสูงนี่นี่คุณดูอย่างนี้
สูงจริงจริงเขายกสูงขึ้นไป เหมือนชั้นหนึ่งเลยอะ
ถ้าเกิดเรามองอย่างนี้มันก็ต้องมั่นคงแข็งแรง
เพราะทุกคนก็จะขึ้นไปบนบนชั้นลอยใช่ไหมไปนั่งทานหงทานอาหารก่อนกลับก็ถ่ายรูปกันไป
ทีนี้มันเป็นคาเหล็กคาเหล็กกล่องของคุณผู้ชม
ผสมกับคานไม้เก่านะฮะพื้นทำจากแผ่นซีเมนหนาสัก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร

แล้วเขาเอาย่าเทียมเนี่ยไปคุมอีกทีนึงเนี่ยนี่มีย่าเทียม

คือถ้าเกิดเราไปเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมันต้องแข็งแรง เออมันต้องเหยียบได้นะฮะคุณผู้ชม ใช่
ทีนี้หนึ่งในคนที่ไปร่วมงานคุณวันนี้บอกว่าตอนนั้นทุกคนไปยืนรวมกันเพื่ออะไร
ถ่ายรูปหมู่ป้าก็ไปยืนกับเขาด้วย
สักพักมันมีเสียงไม้ลั่นแก๊กนึงแล้วก็ยุบตุ้มลงไปเลย
โอ้โหตกใจมากเลยโชคดีตัวเขาเองไม่ได้หล่นลงไปตรงนั้น
นะแต่ยังตกใจไม่หายไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบนี้
ก็อยากจะให้ทางร้านดูแลเรื่องของโครงสร้างต่างให้มันมั่นคงแข็งแรงกว่านี้หน่อย
โชคดีไม่ได้มีใครแบบถึงขั้นกับเสียชีวิต
อย่างหนึ่งก็ควรติดป้ายเตือนนะว่าทางร้านเองชั้นบริเวณตรงนี้รับน้ำหนักคนได้เท่าไหร่รับน้ำหนักลูกค้า
อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้เนอะ เอาฟังเสียงคุณพี่เขาหน่อยครับ เราถ่ายรูป

เมตรลองคิดดูนะตกลงมา เออทีนี้เอาเราก็ไปถามเจ้าของร้านคือตอนเกิดเหตุ

หรอกนะเพราะว่าเขาอยู่อีกห้องนึงเขาบอกว่าไอ้ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือสามสิบคนที่ผ่านมาเขาก็อยู่กันสบายๆหมายถึงเขานั่งได้นะข้างบนน่ะแต่เหมือนแบบวันที่เกิดเหตุเนี่ยบริษัทนี้เข้ามากันแบบสี่สิบ
ก็แล้วไปจังหวะที่เขาไปรวมกลุ่มกันตรงมุมนี้พอดีเพื่อไปถ่ายภาพหมู่เห็นไหมเขาจะมีปงมีป้ายมีอะไรเขาก็ไปถ่ายภาพกันมันก็อาจจะเยอะเกินไปแล้วก็รับน้ำหนักไม่ไหวนะฮะแต่ว่าสุดท้ายตำรวจสภ.เมืองแพร่ก็จะมีการ
ตรวจสอบแล้วก็ ต้องต้องตรวจสอบทั้งโครงสร้างด้วยว่าร้านเนี่ยทำโครงสร้างเนี้ยมันมั่นคงแข็งแรงตามหลักที่มันถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ไปหาสาเหตุนะฮะทางร้านก็ต้องรับผิดชอบในการชดใช้กันต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของคดีคงคดีความตำรวจเขาก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของร้านหรือว่าอะไรยังไงนะฮะก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ค่ะ
แต่ว่าคนเจ็บตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อืม อืมอะขอให้ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครเจ็บหนักนะคะแต่ยังไงก็อย่างที่คุณก๊อฟย้ำเนอะ โครงสร้างสำคัญนะคะอะ ต้องไปดูให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย ใช่ ถูกต้องครับ